ไปดูเรื่องของน้องหมากันบ้างแต่น้องหมาตัวนี้ประหลาดมากค่ะ
เพราะว่าหนึ่งหัวแต่ว่ามีหกขาค่ะ

คุณคะคุณถ้าลองแบ่งครึ่งภาพนะ
เป็นท่อนบนกับท่อนล่างคุณจะงงมาก
เพราะท่อนล่างนี่มันเหมือนลูกหมาสองตัวนอนประกบหากัน

แต่ถ้าด้านบนมันเหมือนมีลูกหมาตัวเดียวอะ
มันเป็นหมาแฝดที่หนึ่งหัวตัวเดียวเนี่ยนะคะลำตัวติดกัน
แต่ท่อนล่างเนี่ยมีขาแยกออกมาทั้งหมดทั้งมวล
ก็เลยกลายเป็นหมาหนึ่งหัวกับหกขาค่ะ
คือข้างบนมีสองขา

ด้านหลังเขาใช่ไหม ด้านหลังครับ ค่ะอันนี้ด้านหน้าเนอะมันก็คงจะใช้ชีวิตลำบากอะถ้ามันอยู่รอดอะนะคะ
จะเดินยังไงด้วยอะ เออนั่นน่ะสิคะแต่ธรรมชาติมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปนะคะ
บางตัวเกิดมาก็พิกลพิการแบบนี้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ถ้ามันได้มีชีวิตก็ขอให้มันแข็งแรง
ถ้ามันตายไปก็ให้มันไปเกิดใหม่ ค่ะ ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะคะที่นำมาให้เราได้ดูเรื่องแปลกๆกัน เนาะ